เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหนุ่มอายุสิบเก้าแล้วเอามีดไปแทงเด็กมห้า แทง
จนสาหัสเรียกได้ว่าคืออาการเนี่ยทั้งปอดทั้งไตทะลุเลยอะ
แล้วเป็นกล้องวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามมาได้ตอนจังหวะเนี่ย
ที่น้องเนี่ยนะคะนี่เดินไปแล้วนะคะ คือเป็นภาพที่น้องแมนนักเรียนม. ค่ะ
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยพระนครศรีธุยา
ถูกวัยรุ่นคู่กรณีเอามีดแทงได้รับบาดเจ็บ
ตัวน้องเขาพยายามเดินหนีข้ามถนนไปนะคะ
แต่มีบาดแผลแล้วนะ
จนกระทั่งเดินพ้นรัศมีของกล้องไปเราก็ไม่เห็นแล้ว
สุดท้ายมีคนไปช่วยนำตัวน้องแมนส่งโรงพยาบาล

ทีนี้หลังเกิดเหตุญาติก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภวังน้อย
น้าสาวของน้องแมนค่ะชื่อว่าคุณวันนาแสนศรีมนต์
บอกแบบนี้ว่าหลานชายเนี่ยถูกแทงสี่แผลด้วยกัน

หน้าอกทะลุปอดด้านหลังทะลุไตคุณคิดดู
อาการสาหัสแล้วถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปทุมธานีนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเกิดก่อนจะถึงโรงเรียน
หน้าโรงเรียนสามสิบเมตรเท่านั้นเอง
ล่าสุดตัวคนก่อเหตุรู้แล้วนะคะเพราะอะไร
เพราะพอเป็นข่าวเจ้าตัวอาจจะไปพูดไปบอกกับครอบครัวไปสารภาพว่าไปทำอะไรมา

คนก่อเหตุคือนายอัศดาวุฒิหรือในเอ็มอายุสิบเก้าปี
ครอบครัวพามาที่สภ.วังน้อยเจ้าหน้าที่ตอนนั้น
พอตอนที่ตัวผู้ก่อเหตุมาถึงต้องกันนะคะ
กันญาติของตัวน้องแมนฝั่งน้องแมนคนเจ็บไม่ให้เข้า
ใกล้เพราะอะไรเขากลัวเรื่องของการกระทบกระทั่งกันนะคะ
ตัวในเอ็มยอมรับเลยนะเป็นคนทำร้ายน้องแมนจริงค่ะ
เอ็มเนี่ยก็ไปชี้จุดนะคะว่าจุดไหนที่เขาไปลงมือทำร้ายน้องเอ็ม
เพื่อประกอบคำทำร้ายน้องแมนนะคะในจุดนี้
เขาบอกจุดนี้แหละที่เขาไปแทงเพื่อประกอบคำรับสารภาพ
แล้วเขาก็เอามีดไปทิ้งด้วยตรงบริเวณสะพานข้ามคลองชลประทาน
อยู่ตรงคลองสองปฐุมธานีนายเอ็มสารภาพแบบนี้บอกว่า
ผมไม่ได้เรียนหนังสือแล้วแล้วผมเนี่ยมีแฟน
แฟนผมเรียนอยู่ห้องเดียวกับแมนซึ่งเอาจริงจริง
แฟนผมกับแมนอะเป็นเพื่อนกันนั่นแหละแต่ผมกับแมน
มีเรื่องคำเหม็นกันมานานไม่ชอบหน้ากันจนเช้าวันเกิดเหตุ
ผมมาส่งแฟนที่หน้าโรงเรียน และผมก็ดันไปเจอกับกลุ่มของแมน
แล้วเอาจริงก็อย่างที่เขาบอกเขามีเรื่องปัญหามีคำเหม็นกันมาก่อนใช่ไหม
พอเห็นกันเจอกันปุ๊บก็เลยท้าทายชกต่อยกัน
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าสาเหตุที่เขาเอามีดไปแทงอาจจะมาจากเพราะว่า
ตัวคนก่อเหตุในเอ็มเนี่ยตัวเล็กกว่าน้องแมนนะคะสู้ไม่ได้
สุดท้ายเอามีดที่พกมาแทงน้องแมนจนบาดเจ็บเลยค่ะ พนักงานสอบสวนนะคะ
แจ้งข้อหาในเอ็มพยายามฆ่าและก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังศาล
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปละค่ะ
ล่าสุดอัปเดตหน่อยนะน้องแมนนะคะที่ถูกแทง
หมอบอกว่าผ่าตัดไปสองรอบแล้วนะแต่อาการสาหัสยังไม่พ้นขีดอันตราย
เพราะว่าเสียเลือดมาก ค่ะ ขอให้น้องดีขึ้นไวๆแล้วกันนะ คะ